ไอ้หมอนี่ทำทีจะซื้อมอเตอร์ไซค์เขา

พอเขาเอารถมาจอดปั๊บนะครับ
บอกพี่ผมขอลองรถหน่อยก็แล้วกัน
แล้วเดี๋ยวผมจะแวะไปกดตังค์มาให้พี่ด้วย

เอารถไปเลยไม่พอครับคุณผู้ชมครับ

มันร้อนเงินมันโพสต์ขายมอเตอร์ไซคันนี้
ที่เพิ่งขโมยเข้ามาเนี่ยนะครับ
มันก็เลยโดนล่อซื้อซะ
ก็เดินไปหน้าห้องน้ำอะ ก็นี่ไงชุดมันนี่ไง รถเราตามมาไหม ดูหลังรถเรา ฮัลโหลครับ อ่าใช่ใช่เห็นรถมาแล้วเห็นเห็นรถแล้วเออเออเรียกมันเดินมาหน้าห้องน้ำสิให้ลงไปทำไม
ถ้าคุณผู้ชมงงในเรื่องราว

ตำรวจสืบสวนสพเมืองสมุทรสงคราม

ชายศแนมใสอายุสาม

เขาเรียกมีโอใช่ไหมสีเขียว

ริมถนนพระรามสองแม่ใจเขาส่งลูกค้า

การจับกลุ่มครั้งนี้เป็นการล่อซื้อครับ

บอกว่ามอเตอร์ไซค์ยามาฮ่ามีโอ

ผ่านเฟซบุ๊กมาขอซื้อรถต่อ
นะครับแล้วนัดรับรถกันที่ตลาดบางบัวทอง

แต่พอเจอกับนายชายศก็อ้างว่านะครับ

ผมจะซื้อพี่เดี๋ยวผมขอลองรถหน่อย

พบว่าชายยศมันโพสต์ขายรถของเขา

รับรถได้เลยที่สมุทรสงคราม

สวมลอยเป็นลูกค้าจะขอซื้อรถ

มันขายอยู่แล้วเท่าไหร่มันก็ขายนี่
มีต่อรองกันนี่นะนะครับ
จนชายศหลงกลรีบขี่รถบึงมา

พันธุ์ตำรวจเอกสยามอินสุวรรณโนนะครับ
ท่านผู้กำกับการสพเมืองสมุทรสงครามครับ

เฉพาะสามคดีนี้ยาเสพติดดอม

ที่สพเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดน้ำแข็ง

ใครจะขายของโดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์
ไอ้ประเภทขอลองรถเนี่ย
หายเห็นลิบลิบลิบลิบลิบลิบ

ฉะนั้นอย่าให้ลองโดยไม่ไปด้วย